แบบนี้ค่ะ ก็คือสนับสนุนให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยประชาธิปัตย์นะคะ
ต้องบอกว่า ไม่ว่าใครจะอยู่ฝากฝั่งทางการเมืองไหนในประเทศนี้ค่ะทุกคนย่อมอยากเห็นพรรค
ประชาธิปัตย์ในฐานะสถาบันทางการเมืองเนี่ยมีความเข้มแข็ง
เพราะฉะนั้นวันนี้เขาทำภารกิจสำคัญสองอย่าง ก็คือหนึ่งคือเลือกหัวหน้าพรรคสองเนี่ยจะตัดสินใจว่าจะโหวตเลือก
ใครเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ เราก็คาดหวังสิ่งเหล่านี้ค่ะจากพรรคประชาธิปัตย์เราอยากจะมาให้กำลังใจสนับสนุนให้รัฐ
ษาสัจจะแล้วก็หลักการในเรื่องของประชาชนเป็นใหญ่ ประชาธิปไตยสุจริต ก่อนการเลือกตั้งคุณอภิสิทธิ์มีการทำคลิปออกมานะคะ
กล่าวชัดเจนว่าจะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
ไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจ แล้วก็อยากรักษาหลักการประชาชนเป็นใหญ่
เราก็รู้สึกชื่นชมนะคะกับการที่พรรคการเมือง
จะประกาศจุดยืนชัดเจนก่อนการเลือกตั้งให้ประชาชนทราบ
วันนี้ก็ยังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอยู่นะคะ
เราเห็นว่าคำพูดนี้เป็นสิ่งที่น่ารักษาไว้นะคะ
เพื่อให้ประชาธิปัตย์เป็นพรรคการเมืองที่เชื่อถือได้
เคารพเสียงหลักการหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง
หยุดสวสองร้อยห้าสิบคนจากคสช.
ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเคารพเสียงประชาชนที่เลือกประชาธิปัตย์มา
ด้วยคำสัญญานั้นว่าจะไม่สืบทอดอำนาจคสช.
เราคิดว่าเสียงประชาชนจะต้องใหญ่กว่าเสียง
สิบสว ดังนั้นก็เลยอยากมาให้กำลังใจประชาธิปัตย์นะคะ
หยุดการสืบทอดอำนาจ แล้วก็เลือกนายกพลเรือน

วันนี้ก็เลยอยากจะมาให้กำลังใจ

ได้เป็นสถาบันทางการเมืองที่มั่นคงต่อไปค่ะ